ยอดเยี่ยมของมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับหน้าเป้าทีมชาติไทยของ
ก็คือดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีเป็นปีที่สองติดต่อกันครับ
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ฟุตซอลระดับโลกครับประกาศรายชื่อผู้เล่นที่เข้าชิงรางวัลยอดเยี่ยมของโลก
ชื่อที่วงอยู่นะครับนั่นก็คือมูมัติอุสมันบูซาโจเม็ดนะครับ
มีรายชื่อติดหนึ่งในสิบคนที่ได้ลุ้นรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของโลก
เป็นปีที่สองติดต่อกันหลังจากเคยมีชื่อเข้าชิงรางวัลนี้มาแล้ว

ในปีนี้ครับเม็ดก็ทำผลงานโดดเด่นนะครับ
ว่าจะเป็นการย้ายไปค้าแข้งในหลีกสูงสุดของสเปน
คว้าแชมป์สโมสรอาเซียนมาครองได้เป็นสมัยแรก ส่วนระดับชาติครับ
เม็ดนั้นก็พาทีมนะครับโต๊ะเล็กไทยเข้ารอบแปด
สุดท้ายชิงแชมป์เอเชียคว้าแชมป์ไทยแลนด์ไฟว์ สองพันสิบแปด
พร้อมกับตำแหน่งดาวสันโวแล้วก็ช่วยทีมชาติไทยนั้นป้องกันแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียนะครับ
ซึ่งเป็นแชมป์รายการนี้สมัยที่สิบสี่ด้วย สำหรับการประกาศรางวัลนี้นะครับ
จะให้ผู้สันทัดกรณีด้านกีฬาฟุตซอลของโลกเป็นผู้มีสิทธิ์โหวตนักเตะห้าคนที่เหมาะสมในแต่ละสาขา
อันดับหนึ่งจะได้ห้าแต้มนะครับแล้วก็ลดหลั่นกันไปจนถึงอันดับห้าเนี่ยได้หนึ่งคะแนน
ซึ่งจะมีการประกาศผลรางวัลต่างๆในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ครับ